อาจจะเห็นข่าวกันแล้วนะคะห้ามส่งออกใส่ไข่ไก่
เพราะว่าไข่ไก่ขาดตลาดแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้
พอไข่ไก่ขาดตลาดราคาแพงมากแต่มีผู้ประกอบการที่น่าชื่นชม
แล้วก็ใจดีมากไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคา
ซ้ำเติมประชาชนนะคะขายไข่ไก่ราคาปกติทุกอย่างเลยค่ะ
ปฐุมธานีค่ะชาวบ้านเขาก็เลยไปต่อคิว
แห่ซื้อไข่ไก่ที่ร้านส้มไข่ไก่ที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง
แน่นร้านเลยนะคะ ร้านนี้ขายไข่ไก่ราคาเดิมเลยค่ะ
เบอร์ศูนย์ราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เบอร์หนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
แล้วก็เบอร์สามราคาเก้าสิบบาทค่ะแต่ว่าทางร้านเนี่ยจำกัดการซื้อให้ซื้อได้คนละ
สองแผงเท่านั้นเจ้าของร้านบอกว่าที่ขายไข่ไก่ในราคาปกติอะ
เพราะว่าเห็นใจประชาชน รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินให้ประชาชนอยู่บ้าน
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เขาก็มองว่าคนไทยก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่แหละ
ย้ำอีกครั้งนะคะในพรกฉุกเฉินนะคะมีข้อกำหนดห้ามกักตุลสินค้า
และห้ามขายสินค้าเกินราคาด้วยย้ำนะคะผิดกฎหมายนะ
ส่วนนครราชศรีมาค่ะร้านไข่ไก่ในตลาดย่าโมก็ขายราคาปกติเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีหลายร้านเหมือนกันที่ไข่ไก่ขาดตลาดนะคะไม่มีของขายเลย
เขาก็ยังส่งไข่ให้ลูกค้าในราคาไม่สูงอาจจะมีการปรับราคาจำหน่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อิงตามราคาหน้าฟาร์มไข่เบอร์หนึ่งราคาแผงละร้อยสิบเอ็ดบาท
เบอร์สอง หนึ่งร้อยห้า บาท แล้วก็เบอร์สามแผงละ เก้าสิบแปด บาท
เขาก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีการกักตุนไข่เอาไว้เพื่อเกรงกำไร
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ลูกค้าประจำกันทั้งนั้น
ตัดสินใจขายราคาเดิมเพื่อรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำร้านขายส่งไข่ไก่ประกาศขายไข่คละไซส์นะคะ
แผงละหนึ่งร้อยบาทจำกัดการซื้อคนละหนึ่งแผงเท่านั้น
ก็ตั้งใจให้ไข่ราคาถูกกระจายให้ถึงผู้บริโภคโดยตรงทุกคนนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าเห็นใจชาวบ้านมาก
เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยไข่ขาดตลาด
ราคาแพงถึงแผงละกว่า ร้อยยี่สิบถึงร้อยหกสิบ บาทแน่
ก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
กับชาวบ้านในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ